วันนี้เราได้คุยกับหลวงพี่อืม

ช่วงบ่ายแปดกุมภาพันธ์วันเสาร์อะคลิปเนี้ย
ปืนวางสี่จุด อ่าลงมาบรรจุกระสุนแล้วก็ปืนวางตามจุดต่างต่าง อ่า
พอมีชาวบ้านเสร็จจากงานบุญที่วัดจะออกทางหลังวัดก็ยิงยิงยิง
ค่ะ ท่านก็เล่าให้ฟังหมดแล้วว่าตอนนั้น
เหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นอืมแต่ว่ามันมีคำถามตามมา
คุณอรัชพร คลิปนี้ท่านดูแล้วนะฮะ ค่ะ
ไม่ต้องฉายซ้ำแล้วนะเราก็ดูไปเรื่อยเพราะว่าเห็นกันแล้ว
มีคำถามตามมาว่า พระรูปเนี้ย พระวัดป่าสัทธารวมที่ท่านเห็นคนร้าย
แล้วพยายามบอกชาวบ้านว่าเอออย่าไปโยมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แต่ก็มีทวนที่บอกกันไม่ทันก็ถูกยิงเสียชีวิตไปหลายศพเนี่ยค่ะ
ท่านไม่กลัว หรือทำไมท่านไม่ถูกยิง แล้วคนร้ายมันเห็นท่านไหม
เราไปถามให้อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ หลวงพี่รูปนี้ชื่อพระ
กรศักดิ์ถนอมเงินนะครับเป็นพระลูกวัดวัดป่าสัทธารวม
จ่าทหารคลั่งคนนี้เนี่ยมาจอดรถยิงอยู่พื้นที่หลังวัด

ค่ะ หลวงพี่บอกว่าตอนนั้นใช้มือถือบันทึกภาพ

และจ่าทหารคลั่งที่กราดยิงในวัดคนนี้
ตอนแรกทีแรกยังไม่รู้ว่า
จะมายิงหรือมันจะอะไรยังไงเนี่ย
ทีแรกยังคิดว่ามายิงสกัดจับคนร้ายด้วยซ้ำ

มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ห่างจากคนร้ายประมาณหนึ่งร้อยเมตร

กล้องมือถือแทนสายตาของหลวงพี่เนี่ยเห็นไหมพอจังหวะที่มันไป
หลวงพี่ก็เดินไปดูหน่อยอืมจังหวะมันมาก็ถอยฉากออกมา
ค่ะ มีคำถามว่าโอ้โห แล้วมันเห็นไหม นั่นน่ะสิ
หลวงพี่ยืนคือยืนเด่นเป็นสง่าอยู่รูปเดียวตรงนั้นเลยอะ
หลวงพี่บอกว่าก่อนจะยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคนร้ายหันมาเห็นนะ
คนร้ายหันมาเห็นอัตมายืนจ้องหน้ากันอยู่ด้วย สบตากันด้วย
อัตมามองไปคนร้ายมันก็มองมา พอคนร้ายมองมา
อาตมาก็มองค้างอยู่ แต่ไม่รู้ทำไม
คนร้ายมันไม่ยิงอัตมา อืม
ก่อนที่คนร้ายจะไปหยิบอาวุธปืนที่วางไว้ตามจุดต่าง
แล้วกราดยิงผู้คนที่ผ่านไปมา ทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานยนต์ ค่ะ
อย่างฟอร์จูเนอร์นี่โดนสี่ศพ หลวงพี่บอกว่าฟอร์จูเนอร์คันที่ขับมาเนี่ย ค่ะ
พยายามร้องแล้วร้องเตือนแล้วบอกคนในรถฟอร์จูเนอร์ว่า
อย่าขับไปอย่าขับไปมีคนร้ายอยู่แต่คนขับอาจจะไม่ได้ยิน
คือเอาจริงเวลาเสียงคนตะโกนอยู่นอกรถกับคนที่อยู่ในรถ
ไหนจะเสียงเครื่องยนต์เสียงแอร์บางทีมันอาจจะได้ยินเป็นเสียง
แต่อาจจะไม่ได้ยินเป็นคำ หรือก็อาจจะเปิดวิทยุอะไรอยู่หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เอาเป็นว่าหลวงพี่ท่านพยายามบอกแล้ว
แต่คนขับเขาก็ไม่ได้หยุดรถณขณะนั้นก็ขับไปต่อ
ก็เลยไม่ทันการ คนร้ายก็ยิงใส่ฟอร์จูเนอร์คันนั้นเสียชีวิตไปสี่ศพ ค่ะ
เราเราเราได้บอกรถฟอร์จูเนอร์ไหมครับบอกแล้วครับเขาได้ยินเสียงแล้วครับ
แต่เขาขับไปตอนนี้เขาไปเห็นเองเขาเริ่มเหยียบเบรกเขาเหยียบเบรก
พอคนนี้รู้ว่าเบรกเบรกใช่ไหมครับเขาหันยิงเลย
เขายิงไปที่คนขับก่อนเลย ก็ลูกกระสุนก็ผ่านผมไปเนี้ย
พอผมวิ่งตามรถใช่ไหมครับ พอผมรู้ว่า เกือบโดนผม
ผมก็เลยเข้ามาคืน ตอนนี้ผมก็แอบแล้ว ครับ
ผมแอบหลังเสาเนี่ยผมก็ดูอยู่เขาจะยิงผมไหม
เขาก็ไม่ยิงนะ นี่ฮะหลวงพี่บอกว่า
ตอนแรกยังคิดว่าเอ๊ะคนเสียสติคนบ้าหรือเปล่านะ
กราดยิงมั่วไปหมดเด็กนักเรียนที่ขี่รถผ่านยังยิงอะนะ
ยิงเขาแล้วยังเดินตามไปยิงซ้ำอีกจนเขาตายเนี่ยนะ
ตอนหลังก็เพิ่งมาทราบข่าวว่าอ๋อจ่าทหารคลั่ง
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยยืนยันว่าเห็นแน่นอนมองจ้องตากันเลยอัตมามองไปมันก็มองอัตมากลับมา ขณะลงมือกราดยิงคนอื่นก็ถ่ายคลิปอยู่มันก็มองคือตาสบตากันแบบนี้เลยอะค่ะ
ใส่ไม่หันกระบอกปืนมาทางพระ อ่า ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะค่ะเนี่ยฮะ